ของขลังโบราณอย่างหนึ่งเขาบอกว่ามีพลังป้องกันคุณสัยได้
ส่วนจะเป็นอะไรใครรู้บ้าง
ดิฉันว่าหลายคนไม่รู้ว่าสิ่งนี้คืออะไร
ของขลังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่มีชื่อเรียกว่าเบี้ยแก้

เบี้ยแก้นี่เป็นเครื่องรางชนิดหนึ่งนะคะที่คนสมัยโบราณเขาใช้พกติดตัวไว้

คือเวลาเขาพกติดตัวเอาไว้เนี่ยมันจะป้องกันสิ่งไม่ดี
อัปมงคลหรือแม้กระทั่งเรื่องผีเรื่องวิญญาณ
สิ่งที่มองไม่เห็นคุณสัยต่างหรือลมเพลลมพัด
อันนี้ป้องกันพยันตรายได้เขาว่ากันแบบนี้
ถ้าคุณพกเบี้ยแก้ติดตัวเอาไว้นะ
การทำเบี้ยแก้ก็คือนำเปลือกหอยมาใส่ธาตุกายสิทธิ์และประหลอด
เพื่อนำไปขึ้นรูปทรงและทำไปเป็นสร้อยคอก็ได้ เฮ้ย
สายที่ใช้ทำเชือกห้อยคอส่วนมาก
ทำจากที่เห็นช้างคือทำมาจากเชือกประกำช้าง

ใช่เพราะว่าจะช่วยในเรื่องของพลัง
เชือกประกำช้างจะส่งเสริมพุทธคุณ
และพลังในตัวเบี้ยแก้ได้มากยิ่งขึ้นด้วย
อันนี้เป็นเรื่องราวของของขลังนะคุณผู้ชม
ฉันว่าหลายคนเคยได้ยินเบี้ยแก้
แต่ไม่รู้ว่ารักษณะจริงมันเป็นแบบไหน

เพราะว่าหลายคนดิฉันเคยมีเหมือนกัน
แก้เขาบอกว่าพกเอาไว้มันจะป้องกันแบบสิ่งไม่ดีอะไรอย่างนี้
ตอนนั้นมีความสุขมากยังไม่เจอคุณชนะ
เหรอแล้วไอ้เบี้ยแก้ตอนนี้ มีหน้าล่ะ หายสิ

เอาง่ายถ้ามีเบี้ยแก้ต้องไม่มีผมว่างั้น
ใช่ค่ะ